สำหรับหนุ่มชาวดัชคนนี้เขาบอกว่าเขาปั่นก่อนไม่รอแล้วนะ
แต่เขาปั่นข้ามทวีปค่ะคุณผู้ชม
มาหาคุณพ่อที่จังหวัดสุพรรณบุรีประเทศไทยจากเนเทอร์แลนด์ค่ะ
มาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกิโลเมตร นับถือจิตใจเหลือเกิน
เขาบอกว่าต้องการหาแรงบันดาลใจใหม่นะคะแล้วก็คุณพ่อก็มารอต้อนรับด้วย

เปิดร้านอยู่กับภรรยาอืม
ปั่นอย่างแข็งขันเลยปั่นมาคนเดียวชิวโล่งแบบนี้ค่ะ
นี่คือนายวิลเลียมโคนิริสนะคะเป็นหนุ่มชาวดัชอายุ ยี่สิบแปด ปีเอง
เขาใช้ระยะเวลานานกว่าสิบเดือนนะคุณ
เดินทางข้ามทวีปด้วยจักรยานคู่ใจนี่แหละ ระยะทาง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กิโลเมตร
จากเนเทอร์แลนด์มุ่งหน้ามาที่ประเทศไทยจุดหมายปลายทางคือสุพรรณบุรีค่ะ
มาเยี่ยมนายพอลโคนิริสผู้เป็นพ่อวัยห้าสิบแปดปี
คือเขาไม่ได้แบบว่าพลัดพรากจากกันหรือว่ามาตามหาพ่อแต่อย่างใดนะ
ลูกก็เออไหนจะมาเยี่ยมพ่อก็ขอวิธีแปลกใหม่หน่อยละกัน
เครื่องบินเนี่ยมันล้าไปแล้ว รู้สึกมันไม่มีอะไรได้แรงบันดาลใจใหม่ ๆ เลย
เขาเริ่มออกเดินทางจากบ้านเกิดในกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
แล้วก็เพิ่งจะมาถึงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะ

นายพอผู้เป็นพ่อก็ออกมาต้อนรับด้วยความยินดีนะคะ
แล้วก็กอดกันทันทีที่ได้เจอหน้ากัน
เพราะว่าเขาไม่ได้เจอกันมานานกว่าสามปีแล้วล่ะ
นายวิลเลี่ยมเล่าบอกว่าเขาทำงานด้านอุตุนิยมวิทยาอยู่ที่เนเทอร์แลนด์

ก็เลยอยากจะลองเดินทางข้ามทวีปด้วยการปั่นจักรยานมาหาพ่อ
อยากจะได้ประสบการณ์ใหม่ด้วยเอาไว้สร้างแรงบันดาลใจ
เขาบอกตลอดระยะเวลาการเดินทาง สิบ กว่าเดือนผ่าน ยี่สิบแปด ประเทศ

เอาเต็นต์พกมาเองด้วยข้างหลังที่เห็นเป็นแบกมาใส่ตระก้าพ่วงเนี่ย

ฉันว่าเขาคงทาแบบว่าซันครีมทากันแดดอะไรแบบนี้นะคะ
เออคือค่ำไหนนอนนั่นปั่นจักรยานสักประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงแล้วก็หยุดพัก

เขาบอกว่าการเดินทางครั้งนี้นะเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างของแต่ละประเทศเยอะมาก
เชื่อว่าเขาจะเอาไปประยุกต์ใช้กับอาชีพที่ทำอยู่ได้แน่นอนอุตุนิยมวิทยา
ไปเห็นสภาพอากาศว่าเออแต่ละพื้นที่ตรงนี้ช่วงนี้เป็นยังไงช่วงนั้นเป็นยังไง
แล้วเขาจะกลับเนเทอร์แลนด์เนี่ย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้แล้ว

แล้วก็หอบจักรยานขึ้นเครื่องไปด้วยนะ
เออใช่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาเที่ยวเมืองไทยอีกค่ะครั้งนี้
เขาบอกว่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะที่เขาได้มาเที่ยวที่ประเทศไทย
ครับอยากจะให้ช่วยให้เขาเป็นทูตเลยนะ
เก้าธันวามาปั่นไบท์อุ่นไอรักด้วยกันนะคะ